ก็เรียกแท็กซี่จากเจริญนครจะไปให้ไปส่งแถวลาดพร้าว
พอขึ้นมาปุ๊บก็บอกทางแท็กซี่นี่พี่เดี๋ยวไปทางลาดพร้าวนะ
ใช้เส้นนี้นะแล้วเธอก็หยิบมือถือมา
แล้วก็โทรหาแม่ก็คุยกับแม่เพื่อความสบายใจเพราะเธอเป็นผู้หญิง
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเหมือนว่าโชเฟอร์ก็พยายามถามทางเธอ
แต่เธอก็ไม่ได้ตอบอะไรสุดท้ายเถียงกันแล้วมันมาซึ่งคำด่า
ที่ผมก็เพิ่งเคยจะได้ยินว่าอย่ามาสมองใสนะฉลาดเหมือนหมานะมึงเนี่ย
เชิญคุณไงขึ้นรถแล้วคุณจะถ่าย อ้าวทำไมพูดจาไม่สุภาพอะเป็นลูกผู้ชายเปล่า จ่ายค่ารถคุณก็จบแล้วผมก็ไปยินดีไปส่งคุณไม่ใช่ไม่ไปส่ง แล้วเมื่อกี้ไล่หนูลงจากรถทำไมหนูคุยกับแม่อยู่แม่หนูตกใจอะ ไม่รู้ คุณคุยผมผมไม่
คุณบอกทางคุณไม่บอกเองอะ บอกตลอดเพราะบอกบอกว่าความจำไม่ดี
โอ้โห หมายืดเลย

ฝั่งโชเฟอร์ก็เนี่ยนั่งหลังรถตัวเองถ่ายเลย
ผู้โดยสารหญิงก็ถ่ายไปด้วยเพราะเธอโดนกล่าวหาว่าเธอไม่จ่ายค่าโดยสาร
แล้วเธอก็ พยายามบอกทางแล้วนะแต่ก็ระหว่างบอกเธอก็คุยโทรศัพท์กับคุณแม่ไปด้วย
แต่เหมือนพี่โชเฟอร์คนนี้เขาบอกว่าระหว่างทางให้บอกทางอีกทีนะตอนใกล้ถึงให้บอกทางอีกที
เพราะว่าตัวพี่เขาบอกความจำไม่ดีนี่แหละคุณผู้ชมเกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบห้าตุลาคมครับ
จนเมื่อวานเนี่ยผู้โดยสารหญิงก็ส่งคลิปมาให้ทีมข่าวแล้วก็บอกว่า เธอเรียกแท็กซี่มาจากเจริญนครให้ไปส่งที่ลาดพร้าว
คนขับก็ถามจะใช้เส้นไหน เธอก็บอกทางไปคนขับก็ย้ำว่าเดี๋ยวให้บอกอีกทีนะจำจำไม่ค่อยได้
พอขับรถออกมาเธอก็โทรหาแม่เลยโทรคุยอยู่สิบนาทีสังเกตเห็นว่า อันนี้ความจากฝั่งผู้หญิงนะ ว่า อ่า
ก่อนจะบอกทางเธอก็บอกทางให้เลี้ยวซ้ายให้เลี่ยงทางก่อสร้างรถไฟไป
ปรากฏว่าคนขับไม่ได้ไปทางนั้นขับเลยไปเลย
พอเธอถูกไล่ลงจากรถเนี่ยเธอก็เลยไม่จ่ายค่าโดยสารดิ
เธอบอกมันไม่เป็นธรรมจู่มาไล่ลงกลางทางเนี่ย
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงที่หมายเลยแล้วคนขับก็หยิบมือถือมาถ่ายเธอ ที่หมาย
แล้วก็พูดด้วยนะมึงดังแน่เดี๋ยวมึงเป็นข่าวแน่
เธอเห็นดังนั้นก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายเช่นกัน ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง ครับ
ขณะโต้เถียงอยู่มีตุ๊กขับผ่านมาครับคนขี่ตุ๊กเนี่ยช่วยมาห้าม
แล้วก็โอ้โหพี่ตุ๊กพี่นี่ใจได้เลยนะควักเงินจ่ายให้แท็กซี่ไป
แล้วก็พาเธอไปแจ้งความที่สอนอพระพลาชัยหนึ่งครับ
เหตุการณ์นี้เธอบอกอยากให้เป็นอุทาหรณ์เลยแล้วก็ขอบคุณพี่ตุ๊กตุ๊กพลเมืองดี
แล้วก็ทราบว่าที่แท้แล้วเป็นทหารสังกัดหนึ่งทราบชื่อคือสิบเอกสุทธิชัยพรหมเสนครับ
นี่คือตุ๊กพลเมืองดี ส่วนพี่โชเฟอร์คนขับแท็กซี่ครับอ๋อ
ถ้าพี่รู้สึกว่าเรื่องมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีมากกว่านี้นะ
อยากพูดอะ บนรถพี่เขามีการพูดจาอะไรที่มากกว่านี้
พี่อยากชี้แจงเรียนเชิญไทยรัฐ ทีวีได้เลยครับอืม
โชคดีอย่างนะขึ้นรถแท็กซี่เจอแต่พี่แท็กซี่ดี
ใช่ เออนะครับน่ารักทุกคนเลยนะ